ข่าวสารของเราค่ำคืนวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับด้วยการไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยนะฮะ
เพราะว่าเราก็ตามคดีอยู่นะครับคดีที่มีคนร้ายใช้มีดพระไปฟันผู้หญิงคนหนึ่งจนเสียชีวิต
ในบ้านพักที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะถ้าท่านยังจำได้นะครับ
เหตุการณ์เมื่อสักสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเสียชีวิตอยู่ด้านหลังบ้านอะ
ช่วงนั้นสามีเขาก็ไม่อยู่นะอยู่ที่บ้านคนเดียวทีแรกยังคิดว่าชิงทรัพย
ใช่ค่ะเพราะว่าถูกฟันเนี่ยนะคะโอ้โหเวอะหวะ
กว่าแผลนะคะฟันลึกถึงกระโหลกศีรษะเลยนะคะ
สามียังบอกวันที่เกิดเหตุบอกว่าเออสงสัยคนร้ายเนี่ยจะมาจี้ชิงทองจากภรรยาหรือเปล่า
เพราะว่าชอบใส่ทองเส้นใหญ่ทั้งที่คอแล้วก็ข้อมือ
อืมแต่คนร้ายมันคงไม่ได้ทองไปเพราะว่าวันนั้นภรรยาเนี่ยถอดเก็บเอาไว้
ค่ะนะไปไปมามาครับเมื่อวานนี้ที่ติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้
เป็นน้องชายแท้ฮะ เป็นเรื่องความบาดหมางระหว่างพี่น้องนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับผู้ต้องหานายอนุศาสตร์สมปรีดาอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
เป็นชาวตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก่อเหตุ บุกไปฟันพี่สาวนะครับ
คือนางสะอื้นช่วยทองอายุห้าสิบสามเป็นเจ้าของสวนปามกับบ่อกุ้งในพื้นที่นั่นแหละ
นะจนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านช่วงที่สามีของพี่สาวออกไปซื้อของ
ไปซื้อวัสดุก่อสร้าง พี่สาวอยู่บ้านเพียงลำพัง นายอนุศาสตร์ที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
เป็นน้องชายแท้นะไปฆ่าพี่สาวเนี่ยช่วงเกิดเหตุนะครับ
อ่าก็คือวันที่ยี่สิบสี่มกราคมเดินมาจากขนำในบ่อกุ้งที่อยู่เยื้องกับบ้านของนางสะอื้นพี่สาว
ห่างกันแค่หนึ่งร้อยเมตรที่สารภาพกับตำรวจนะบอกว่ามีปากเสียงกัน
พอมีปากเสียงกันโมโหก็เลยใช้มีดพระที่พกมาด้วย
ฟันเข้าไปที่ศีรษะของพี่สาว แล้วเดินกลับไปที่ขนำ
เอามีดไปทิ้งบ่อกุ้งเอาเสื้อผ้าเปื้อนเลือดไปซัก
แล้วทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะนี่ฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับลูกสาวของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้ก็รู้แค่ว่า
แม่กับน้าชายมีปัญหากัน ทะเลาะกันนะ
ขัดแย้งกันเรื่องที่ดินมรดกก็คือบ่อกุ้งนั่นแหละนะ
บ่อกุ้งที่นายอนุศาสตร์ฟันพี่สาวจนตายแล้วก็เอามีดไปทิ้งอะนะ
คือแม่เนี่ยได้ปล่อยให้คนมาเช่าเลี้ยงปลากระพงที่บ่อกุ้ง
ก็เลยทำให้นายอนุสาที่เป็นน้าชาย ไม่พอใจ
เพราะก่อนหน้านี้น้าชายเลี้ยงกุ้งเอาไว้ในบ่อ
แม่ก็เคยแจ้งความจับ น้ามาแล้วเพราะว่าพอไม่พอใจ
ก็เคยมาทำลายทรัพย์สินในบ้าน จนกระทั่งไม่คุยกัน
แล้วแม่ก็ไม่ให้น้าเข้าบ้านด้วยเชื่อว่าน้าก็คงจะโกรธแค้นอยู่นะครับ
ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าตอนแรกที่จับผู้ต้องหาได้
ยังไม่เชื่อเลยนะทีแรกยังไม่เชื่อเลยว่า
คนก่อเหตุฆ่าแม่เนี่ยคือน้าชายคือน้องแท้ของแม่
เพราะเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันนะ พอตำรวจมาแจ้งเนี่ย
โอ้โหเสียใจมากที่น้ามาทำกับแม่แบบโหดเยี่ยมขนาดนี้
ก็คุยกันแหละแต่ก็ไม่มีใครเชื่อนะตอนแรกไม่มีใครเชื่อ
เพราะไม่คิดว่าจะทำกันได้ลง เพราะว่าสายเลือดแท้เนอะ
ก็คนก็ปักมาอยู่ที่ว่ากรณีผัวเมียหรือเปล่า
ผัวเมียทะเลาะกันหรือเป็นพวกขี้ยาที่แบบว่าอยากได้ทองอะไรอย่างนี้
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบผลมันจะออกมาแบบนี้
มันเกิดความเจ็บปวดกันตั้งตั้ง ตั้งสองฝ่าย กันนะ เขารับไม่ได้
จากการสอบสวนขยายผลของตำรวจนะครับ
พบว่านางสะอื้นผู้ตายกับนายอนุสาสน้องชายมีปัญหาขัดแย้งกันมานานหลายปีนะครับ
เป็นความขัดแย้งเรื่องที่ดินบ่อกุ้งอย่างที่ลูกสาวของผู้ตายบอกนั่นแหละนะครับ
ซึ่งนายอนุศาสตร์นั้นไม่ยอมนะฮะแล้วก็โกรธพี่สาวมากที่เอาบ่อกุ้งไปให้คนอื่นเช่า
ทั้งที่ตัวเองก็เลี้ยงกุ้งอยู่แล้วไปให้เขาเช่าเลี้ยงปลากระพงนะครับ
นายอนุศาสตร์ให้การปฏิเสธอยู่นะครับ บอกว่าขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
สร้อยคอทองคำกับสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักรวมหกบาทของผู้ตายเนี่ย
อ่า ตกลงทางครอบครัวบอกว่าหลังเกิดเหตุก็ยังหาไม่เจอนะ อ่า อืม
ก็เลยไม่รู้ว่า นายอนุสาสผู้ต้องหา ฟันพี่สาวจนเสียชีวิตแล้ว
ขโมยไปด้วยหรือเปล่า หรือว่าผู้ตายถอดเก็บไว้ที่ไหน อ่า ค่ะ อ่า
ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวให้ตำรวจขยายผลต่อค่ะ
เบื้องต้นในอนุศาสตร์ก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในชั้นพนักงานสอบสวน
จะไปให้การในชั้นศาลอย่างเดียวแต่ตำรวจบอกว่าหลักฐานชัด
หลังจากจับตัวได้เมื่อวานตำรวจและเจ้าหน้าที่ถึงขั้นต้องไปงมหามีดพระของกลาง
อ้างว่าโยนทิ้งบ่อกุ้งไปงมหาเพราะว่าอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
เป็นหลักฐานสำคัญในการประกอบสำนวนคดีนะคะ